ถ้าที่ฉันถามคำถามนี้คุณผู้ชมและคุณสืบสกุลเนี่ย

แต่คนขับรถกระบะคันนี้เมาแล้วขับค่ะ
ฝืนตัวเองไม่ไหวบอกไหวค่ะ
สุดท้ายไปพุ่งชนรถกู้ภัยที่เขาจอด
รอให้การช่วยเหลืออุบัติเหตุค่ะกลายเป็นอุบัติเหตุซ้ำซ้อน

โอ้โหมาตรงอย่างแรงไม่มีเบรกนะฮะ
เอามาให้เราได้เห็นแบบนี้นะคะ
วินาทีที่รถกระบะคันหนึ่งขับมาด้วยความเร็วสูงค่ะ
แล้วไปพุ่งชนรถของอาสาสมัครกู้ภัยพุทธไทยสวรรค์ที่จอด
ริมถนนนะคะจุดเกิดเหตุก็คือบริเวณถนนโรจนะขาเข้าอายุทยา
ตรงข้ามวัดคานหามอำเภออุทัยจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นสักประมาณเที่ยงคืนสิบห้านาทีที่ผ่านมานี่เองนะคะ
เหตุการณ์ครั้งนี้ทำให้มีรถของอาสาสมัครกู้ภัย

ดังกล่าวยังระบุด้วยแฮชแท็ก
เมาแล้วขับอีกแล้วพุ่งชนรถขนาดนี้
ทำคนอื่นเดือดร้อนนะคะเมาแล้วต้องรับผิดชอบตัวคุณเองด้วย
ไม่ใช่ไปทำคนอื่นเดือดร้อนเพราะตัวเองเมา
อาสาสมัครเปิดจอดไฟจอดเปิดไฟชัดเจนคุณยังมาชนได้
นอกจากนี้นะคะยังระบุด้วยบอกว่า
วันนี้ลองจินตนาการว่าถ้าไม่ใช่รถกู้ภัย
ซึ่งเป็นรถยนต์รถใหญ่แต่เป็นรถจักรยานยนต์ที่จอดอยู่ตรงนั้น
แล้วคุณที่ขับรถกระบะเนี่ยขับมาด้วยความเร็วขนาดนั้น
คุณคิดว่าเขาจะรอดไหม
ถ้ากินแล้วหมายถึงดื่มเหล้าแล้วควบคุมตัวเองไม่ได้
แนะนำให้ไปนอนค่ะ นะเนี่ยคุณดูสภาพนะ
พังเสียหายให้เหตุการณ์ซ้ำซ้อนนะฮะ